ไม่ใช่ท่านเขียนมาสามบรรทัดแล้วบอกจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เรื่องการที่เชิญท่านนายกรัฐมนตรีและ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
มาให้ถ้อยคำแล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจการของคณะกรรมาธิการเรานะครับ
ก่อนหน้านี้ ท่าน เลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็มีหนังสือมาถึงผมนะฮะ
เพื่อสอบถามนะก่อนที่จะมีความเห็นว่าจะมาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการหรือไม่สามเรื่องด้วยกัน
เรื่องที่หนึ่งก็สอบถามว่า การที่คณะรัฐมนตรีเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปีหกสามเข้าสู่สภาเนี่ย
มันเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างไร
เรื่องที่สองก็การถวายสัตย์นะ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่ง ไม่รับคำร้องไปแล้ว นะฮะ
แล้วก็ยังบอกว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลกับ พระมหากษัตริย์นะครับ
แล้วก็แถมมาเรื่องที่สามว่า สภาสภาก็หมายถึงรวมทั้งตัวพวกผม
รวมทั้งคณะกรรมาธิการทั้งหมดซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยเนี่ย
การถวายความปลอดภัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็เคยมีร่างพระราชบัญญัตินะครับ
เกี่ยวกับเหรียญรัตนาภรณ์เหรียญ อะไรรุจินะ
ของรัชกาลที่สิบเนี่ยยังผ่านไปแค่สองเรื่องเลย

ซึ่งความจริงผมก็ตอบได้แต่ว่า
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคณะกรรมาธิการนะครับ
ผมก็นำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาในเรื่องนี้นะ
ก็สรุปได้ว่า ตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วรรคสี่เนี่ยนะครับ
เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง คณะกรรมาธิการ
ผู้เชิญกับผู้ถูกเชิญเท่านั้นเองนะครับ

การที่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีมีหนังสือ
มาถึงคณะกรรมาธิการเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ท่านนายกมีหน้าที่จะมาตอบ
ข้อเท็จจริงหรือแสดงความคิดเห็นในสภา
ไม่ใช่มาถามผมนะ
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีไม่มีหน้าที่มาถาม
บุคคลที่สามจะมี หน้าที่ถ้าเผื่อทำงานธุรการเล็กๆน้อยๆว่า
วันนี้ท่านนายกไม่ว่างนะ ขอเลื่อน
ไปวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ตอบมาได้
แต่ไม่ใช่จะเข้ามายุ่งในเนื้อหาสาระนะครับ
คณะกรรมาธิการเราก็ไม่พิจารณาหนังสือของ
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็มีมติยืนยันไปว่า
เรามีความจำเป็นต้องเชิญนายกรัฐมนตรี
มาแถลงข้อเท็จจริงและแสดงความคิดเห็น
ในเรื่องที่เราแจ้งไปให้ทราบตามหนังสือเชิญเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เวลา สิบนาฬิกานะครับ
แล้วก็ยืนยันไปตามนั้นผมก็ลงนามในหนังสือถึงท่านนายกไปแล้วนะครับ
อีกท่านหนึ่งคือท่านรองประวิตร

ติด ราชการเร่งด่วนไม่สามารถมาได้ นะครับแล้วก็ชี้แจงเป็นหนังสือ มาในนั้นน่ะ
ว่าทำอะไรอะไรถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะ
เราก็มีความเห็นกันว่า ท่านไม่ท่านไม่ว่าไม่เป็นไรนะครับ
แต่เรื่องที่ชี้แจงมาเนี่ย มันไม่ใช่นะครับ
เราต้องการซักถามท่าน ในประเด็นอื่นเนี่ยอีกมากมายด้วยกัน
ไม่ใช่ท่านเขียนมาสามบรรทัดแล้วบอกจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เราไม่ได้ท่านชี้แจงเป็นหนังสือ นะ
เราเชิญท่าน มาชี้แจงหรือแถลงข้อเท็จจริงนะ
ต่อคณะกรรมาธิการนะครับนะ
เพราะมันเป็นเรื่องของกรรมาธิการเนี่ยไม่ใช่เรื่องของประธานคนเดียวใช่ไหมฮะ
ก็เลยมีมติเชิญท่านรองประวิตรนะครับ
วันเดียวกับท่านนายกมานะแต่เป็นเวลาวันที่หกพฤศจิกายนนะครับ
ที่หกพฤศจิกายนนะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาต่อจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ